มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่จังหวัดนครพนมที่ลูกหนี้ไปแจ้งความจับเจ๊ปากแดง
บอกว่าโอ้โหเป็นแบบปล่อยเงินกู้รายใหญ่ดอกเบี้ยโหด
แล้วก็ให้ลูกน้องไปกระทืบลูกหนี้จนบาดเจ็บสาหัส
วันนี้เนี่ยนะคะเจ๊ปากแดงกับพวกเข้ามอบตัวค่ะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าโอ๊ยเขาไม่ได้มาปล่อยเงินกู้อะไร
แต่มันเป็นลักษณะของการยืมเงินกันในวงพนัน

นางสาวมาลีวรสวัสดิ์อายุสี่สิบปีหรือเจ๊ปากแดงค่ะ
ไปพบตำรวจนะคะไปกับนายสุวพันธ์ดำคลองตันอายุสี่สิบหกสามี
นายอารยะเล็กคูอายุสามสิบสองลูกน้อง

เพราะว่านายสกุลศรีรักษาอายุ
ที่เป็นสมาชิกอบตบ้านคำนกกกตำบลหนองแวง
เขาบาดเจ็บเขาไปแจ้งความดำเนินคดี
เขาบอกว่าก็นี่แหละก็เจ๊ปากแดงนี่แหละ

ดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โหโหดมากเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ให้ลูกน้องบุกทวงหนี้ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ

เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญทั้งสองฝ่ายมาค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเลยมาให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย

ไปกู้เงินนอกระบบจากเจ๊ปากแดงสองหมื่นบาท
คิดอัตราดอกเบี้ยรายวันนะคะร้อยละสอง
ซึ่งต้องชำระดอกเบี้ยอย่างเดียวนะวันละสี่

นายสกุลส่งดอกเบี้ยมาหกเดือนแล้วค่ะ
รวมเป็นเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทแล้วนะคะ

ดอกเบี้ยเนี่ยมากกว่าต้นเนี่ยสามเท่าตัวกว่าเลย
เนี่ยทีมข่าวของเราทำให้ดูเลยเนี่ยเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้นะ
เขาบอกไม่ไหวแล้วอะ จ่ายไม่ไหว
ดอกเบี้ยมันโหดไปก็โทรศัพท์ไปต่อรองบอกว่า

มีนาคมปีนี้ค่ะปีสองพันห้าร้อย
นายสกุลก็เลยจ่ายเงินต้นให้เจ๊ปากแดงไปห้าพัน
เท่ากับว่าเหลือเงินต้นคงค้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวคนเจ็บบอกว่าก็บอกกับเจ๊ปากแดงไปแล้วว่าผมขอจ่ายเฉพาะเงินต้นเท่านั้น
ดอกเบี้ยผมจ่ายไปเยอะมากแล้วจ่ายไม่ไหวแล้ว
เจ๊ปากแดงไม่พอใจ
ส่งคนไปสะกดรอยตามตลอดเลยนะคะ

จนกระทั่งคืนวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ

ในตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพง
จอดรถนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในรถ
รอรับภรรยากลับบ้านโอ้โหจู่
เจ๊ปากแดงกับลูกน้องมาเลย เนี่ย
สามีของเจ๊ปากแดงเนี่ยก็คือนายสุวพันธ์เนี่ยนะคะ
กับลูกน้องมารวมทั้งหมดห้าคนค่ะ
เดินมายืนข้างรถทั้งซ้ายและขวานะคะ
เปิดประตูลากนายสกุลลงไปกระทืบ
ก่อนที่สามีของเจ๊ปากแดงเนี่ยจะใช้ปืนพกสั้นเนี่ย
ตบเข้าไปที่ใบหน้าด้านขวาของนายสกุลหนึ่งครั้ง
ล้มลงกองกับพื้นเลยนะคะ
ตอนนั้นแม้ว่าคนเจ็บจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ว่ากลุ่มนั้นก็ยังรุมทำร้ายร่างกายนายสกุล

แล้วรีบกลับขึ้นรถหลบหนีไป
ทีนี้มาดูอาการของคนเจ็บหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้นายสกุลเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหางคิ้วซ้าย

อันนี้เกิดจากที่สามีของเจ๊ปากแดงใช้ปืนตบไปนะคะ

เกิดจากที่ลูกน้องของเจ๊ปากแดงรุมกระทืบนายสกุลค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะนายสกุลบอกว่าได้เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ดำเนินคดีกับ เจ๊ปากแดงและสามี
รวมถึงกับพวกด้วยในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดค่ะ
ในสัญญาเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกว่า
นายสกุลศรีรักษาได้กู้เงินกับนางนี้
จำนวนเท่านี้แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่า

ดอกเบี้ยหนึ่งหมื่นก็คือจ่ายวันละสองร้อยบาท

แล้วหลังจากนั้นมาไม่น่าจะเกินสิบสี่สิบห้าวัน
เขาก็แฟนผมก็ได้ไปกู้อีกบัญชีหนึ่ง

แต่พอทีนี้ในการเก็บเขาก็จะบอกว่าให้เป็นเงินก้อนเดียวกันเก็บใครก็ได้

รวมเป็นสองหมื่นเก็บผมก็ได้เก็บแฟนก็ได้

หลังจากนั้นผมก็จ่ายมาแบบไม่เคยขาดเพราะว่าเจ้านี้เนี่ยเขาไม่ให้ขาด

มาฟังเจ๊ปากแดงกันหน่อยนะคะ
นางสาวมาลีหรือว่าเจ๊ปากแดงกับสามีทั้งคู่ค่ะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะอ้างบอกว่าวันเกิดเห

อาชีพค้าขายเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณให้ยืมไปสอง
คิดดอกเบี้ยร้อยละสองต่อวัน

ค่ะ เจ๊แต่ว่าตอนนี้ยืนยันไหมว่า
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ปล่อยเงินกู้ไม่ได้เป็นเจ้าแม่

แต่สุดท้ายแล้วนะคะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาสี่ข้อหานะคะ

ร่วมกันให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ร่วมกันทวงหนี้โดยใช้ความรุนแรง

และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวเจ๊ปากแดงพร้อมกับสามีและลูกน้อง
ขออนุมัติศาลจังหวัดนครพนมฝากขัง
ค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ว่าสุดท้ายศาลท่านอนุญาตให้ประกันตัวทั้งสามคนเลยนะคะ
วงเงินประกันเงินสดคนละห้าหมื่นบาท
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
ส่วนนายสกุลคนเจ็บก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมอีกว่า
ถึงแม้ว่าเจ๊ปากแดงกับพวกจะปฏิเสธว่าไม่ได้ปล่อยเงินกู้
แต่มีลูกหนี้ในพื้นที่อำเภอบ้านแพง
แล้วก็อีกหลายอำเภอในจังหวัดนครพนม
เขากำลังไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์นำรงธรรมนะคะ
อีกหลายรายที่ตกเป็นลูกหนี้ดอกเบี้ยโหดแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มนะคะ
แล้วก็จะเอาผิดกับเจ๊ปากแดงเพิ่มเติมนะคะ
ตัวนายสกุลเองก็บอกว่าผมก็ไม่ยอมแล้ว
ต้องเอาผิดกับเจ๊ปากแดงและพวกด้วยนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป